มีพลเมืองดีรีบมาแจ้งเจ้าหน้าที่ที่ด่านตรวจเจ็ดวันอันตรายเลย
บอกว่าโอ้โหได้ยินเสียงปืนดังมาจากสวนผลไม้
น่าจะมีคนถูกยิงมีคนเจ็บคนตายหรือเปล่าไม่รู้นะฮะ
พอเจ้าหน้าที่เนี่ยมาตรวจสอบพบว่าหน้าสวนผลไม้เนี่ย

และมีผู้หญิงคนหนึ่งยืนเกาะประตูอยู่หน้าสวนผลไม้
ผู้หญิงคนนั้นก็คือนางแต๊ะครับ
แต๊ะยืนเกาะประตูหน้าสวนผลไม้
สวนผลไม้นี้อยู่ที่บ้านหนองมาตำบลช้างทูลอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดนะครับ

มีทั้งทหารพรานตำรวจสายตรวจเจ้าหน้าที่กู้ภัยรุดมาจุดเกิดเหตุนี้นะครับนางแตะยืนอยู่หน้าสวนผลไม้ โดยนางแต๊ะก็บอกเหมือนกันบอกว่ามีคนเนี่ยโทรมาบอกเหมือนกันว่ามีคน
กันในสวนนางแต๊ะก็เลยรีบมาที่จุดเกิดเหตุแต่เข้าไม่ได้
เนื่องจากประตูสวนปิดอยู่นะครับ
ทีนี้ยังไงตำรวจก็ต้องสอบถามนางแป๊ะนะฮะ
แต๊ะบอกว่าที่สวนผลไม้แห่งนี้มีนางสาวเอ็ม
เอ็มเป็นใครคุณเป็นลูกสาวของเธอ
นอนเฝ้าสวนอยู่กับนายเจี๊ยบสามี

มีพฤติกรรมชอบดื่มเหล้าติดยาเสพติดแล้วก็เสพกัญชา
ที่ผ่านมาชอบทำร้ายร่างกายลูกสาวของเธอหลายครั้ง
แต่ก็ไม่เคยมีการแจ้งความกันเพราะลูกสาวเนี่ย

แต่ครั้งนี้นะมีคนโทรมาบอกแม่
ว่าได้ยินเสียงปืนดังมาจากนู่นสวนผลไม้นะฮะ

แล้วก็ยืนตะโกนเรียกลูกสาวอยู่หน้าประตูแบบนี้
อ้าวเอมเอมเอมอยู่ไหนเอ็มอยู่ไหนคุณผู้ชม
ฟังเสียงแม่ของนางสาวเอ็มหน่อยครับ
เขามีคนโทรไปบอกไง โทรไปบอกว่าลูกสาวโดนตีร้องลั่น

ขอความช่วยเหลือ ก็กลัวเหมือนทุกครั้งอะทุกครั้งมันก็
ตีแบบนี้บ่อยบ่อยบ่อยมากเลยแต่จะไปแจ้งตำรวจมันกลัวตำรวจเอาเรื่องผัว จะไปโรงพยาบาลว่ากลัวโรงพยาบาลถามว่าถ้าเข้าโรงพยาบาลโรงพยาบาลก็ต้องเอาเรื่องว่าใครเป็นคนทำมันก็กลัวสาวไปถึงผัว กลัวผัวติดคุกครั้งนี้คงเจ็บไม่นักอะไรหรอกแต่ที่รู้หูมันเลือดไหลวันเนี้ย เออ
นี่ฮะเล่าให้ฟังแบบนี้นะครับ
ว่าตอนที่แม่มาตะโกนเรียกลูกสาวอยู่หน้าประตูสวนผลไม้เนี่ย
หนึ่งลูกสาวนะขี่รถจักรยานยนต์ออกมานะ
มีสำลีอุดหูแบบที่แม่บอกนะครับ
เมื่อถามลูกลูกเป็นอะไรแต่ลูกบอกไม่เป็นอะไร
เป็นหูน้ำหนวกแม่ก็งงนะฮะ
แต่ทีนี้เจ้าหน้าที่กู้ภัยสังเกตเห็นนะ
มีเลือดออกมาจากหูของผู้หญิงคนนี้จริงนะคุณ
ก่อนที่ตำรวจจะสอบถามซ้ำนะครับ
ว่าจะเอาเรื่องสามีหรือเปล่าสามีทำร้ายอะไรหรือเปล่า
ตัวของผู้หญิงคนนี้เธอยืนยันไม่เอาเรื่องสามี
แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้านกับผู้เป็นแม่ไปเฉยเลย
ซึ่งบ้านก็อยู่ห่างจากสวนผลไม้ประมาณแค่สองกิโลเมตรนะครับ
ทีนี้คุณผู้ชมเจ้าหน้าที่ทุกคนงงฮะ

เจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างบุญช่วยเหลือธรรมสถานตราดบอกว่า
หลังรับแจ้งเหตุแล้วก็รีบมานะ
แล้วก็ทราบว่ามีอาวุธปืนแต่เข้าไปข้างในไม่ได้
เนื่องจากเจ้าของบ้านเจ้าของสวนไม่อนุญาต
แต่พอคนเจ็บขี่รถจักรยานยนต์ออกมาก็ไม่ได้บอกอะไร
บอกว่าไม่เจ็บหูแม้กระทั่งมีเลือดไหลออกมานะ

เพราะว่าต้องไปดูบริการประชาชนในด่านเจ็ดวันอันตรายต่อด้วยนะฮะ
ยังเป็นปริศนาเสียงปืนและการแจ้งกับเจ้าหน้าที่อยู่นะครับ